ขยับเข้ามาใกล้ทีวีเดี๋ยวจะบอกกันนะคะ

คำนวณตัวเลขประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม

ดาวเสามาแรงและมีห้าตัวเลข

ราศีดวงเฮงในช่วงนี้จะมีราศี

ตามหลักมหาทักษะพยากรนะคะ

จดเอาไว้เลยนะคะจะมีเลขสองนะคะเลขสาม

เจ็ด เลขเจ็ดนี่น่าจะมาแรงนะคะในงวดนี้
เป็นลักษณะของดาวเสาร์อะไรอย่างนี้ไหมคะ อะเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
มีความเกี่ยวข้องแล้วก็หลายอย่างด้วยหลายปัจจัย
ก็เลยทำให้ดาวเสามีความโดดเด่นในงวดนี้
ส่วนสามราศีที่จะดวงเฮงสุดรอบนี้ค่ะ
ได้แก่ราศีธนูพิจิกและกุมค่ะ
แต่ราศีไหนจะปังที่สุดไปฟังจากหมอไก่เลยค่ะ
งวดนี้ก็จะมีสามราศีที่ดวงดีนะคะ
ก็จะมีชาวราศีพิจิกษ์ชาวราศีธนูแล้วก็ชาวราศีกุม
ถ้าสามราศีนี้เนี่ยราศีที่โดดเด่นที่สุด
ก็คือชาวราศีธนูมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่
ส่วนอีกสองราศีก็คือชาวราศีพิจิกกับชาวราศีกุม
เรียกว่ามีโอกาสได้โชคลาภแบบพอหอมปากหอมคอเท่านั้น
อย่าเพิ่งไปหวังโชคลาภก้อนใหญ่
ไปดูวิธีเสริมดวงที่ดีกันบ้างนะคะ
ที่ทำให้โชคลาภมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย
นั่นก็คือการถวายปัจจัยค่าน้ำ
ร่วมสร้างห้องน้ำหรือจะเป็นการไปขัดห้องน้ำที่วัดค่ะ
ก็จะช่วยเสริมเรื่องนี้ได้ดีสุดเลยจ้ะ
ก็ขอให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเป็นสำคัญเลยนะคะ
เช่นในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าน้ำ
หรือว่าบางคนที่ตักบาทให้เน้นการใส่บาทด้วยอาหารที่เป็นน้ำน้ำ
เช่นพวกแกงส้มแกงจืดอะไรก็ได้ที่เป็นน้ำนา
ก็คือจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภได้อย่างดียิ่งเลย
บางคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน
แนะนำว่าให้ไปทำบุญร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำให้วัด

จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงินได้ดี
เขาบอกว่าขัดห้องน้ำเนี่ยได้บุญแรงนะคะ
ถ้ายังไงเนี่ยถ้าใครฟังไว้ก็ลองไปทำตามแล้วกัน
ว่าสิ่งที่แนะนำไปมันดีทั้งนั้นเลยนะ